คุณผู้ชมครับมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดน่านกันนะครับ

รถกระบะตัดหน้ารถทัวร์ขณะที่กำลังยูเทิร์น
เกิดการชนกันอย่างแรงเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงเหมือนกัน
คุณผู้ชมดูนี่นะฮะ

แล้วก็พุ่งมาแบบนี้เลยเป็นนาทีขณะที่รถทัวร์กลับรถ
บริเวณจุดกลับรถหน้าบริษัทไทยประกันชีวิตฝั่งขาเข้าเมืองน่าน
ถนนยันตรกิจโกศลตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านนะครับ
แล้วก็มีรถกระบะวิ่งมาทางตรง

รถทัวร์เสียหลักพุ่งขึ้นเกาะกลางถนน
ชนกับเสาป้ายเตือนการจราจร
แล้วก็ข้ามเลนเฉียวชนกับรถเก๋งสีดำ
จอดติดไฟแดงอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีขาว
ซึ่งมีนายเทวินสิริมาตรเป็นคนขับ
สภาพด้านหน้ารถกระบะก็พังยับเยินแล้วครับ
ห่างจากจุดชนประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมตร
ก็พบรถทัวร์สีฟ้าขาวน่านกรุงเทพบริษัทนครชัยแอร์จอดอยู่

แล้วก็ตามพื้นถนนมีรอยขูดกับพื้นเป็นทางยาวเลย
เพราะว่ารถทัวร์มันลากป้ายจราจรมาด้วย
ป้ายสัญญาณต่างมาด้วยนะครับ

ซึ่งจอดติดสัญญาณไฟแดงถูกเฉียวชน
กระจกมองข้างด้านขวาแล้วก็ประตูข้างคนขับ

จากการสอบถามนายบุญเลิศดอกรักอายุ หกสิบ ปี

เล่าให้ฟังว่าได้นำรถออกมาจากที่จอดรถของบริษัท
เพื่อจะไปรับผู้โดยสารที่สถานีขนส่งจังหวัดน่านนะครับ
เพื่อจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
แต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุก็จอดรอสัญญาณไฟจราจร
ก่อนจะตีวงเลี้ยวเพื่อจะกลับรถ
ขณะเดียวกันนะครับก็มีรถกระบะพุ่งเข้าชนด้านข้างขวา
จนรถทัวร์เสียการควบคุมก็เลยเป็นอย่างนี้แหละฮะ
มาทางย้อนสอนย้อนเลนมาในถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ
แล้วก็เฉียวชนจนเกิดเป็นอุบัติเหตุ
ที่เราได้รายงานไปว่ามีรถคันไหนเสียหายบ้าง
เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งให้คนขับรถทั้งสามคัน
ไปสอบปากคำต่อที่สพเมืองน่าน
แล้วก็ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ของคนขับรถ
โดยเฉพาะรถกระบะสีขาวนะครับ
แล้วก็ของรถทัวร์ด้วยนะฮะ